พาไปดูสุนัขสีดำมันอยู่ตรงไหนล่ะคุณทัศนัย
นี่หาไม่เจอเพราะว่าไปติดอยู่ในนี้ค่ะ
ในรถเป็นกระจังหน้ารถตรงกระโปรงหน้ารถตรงเนี้ย
แล้วมันเข้าไปยังไง เออเจ้าของเขายังงงเลย

มันไม่ใช่ตัวเล็กนะ โอ้ยเห็นไหมแบบหอบมากเลย
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องช่วยกันค่ะถอดชิ้นส่วนออกมาทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้น
ทีนี้ตอนที่ถอดชิ้นส่วนออกมาแล้วเนี่ยนะ
ยังไม่ได้ดูอาการน้องหมาเลยว่ามันเป็นยังไง
มันคงตกใจวิ่งหนีออกไปเลยค่ะ
เจ้าของรถบอกว่าหมาตัวนี้
น่าจะถูกรถผมชนแล้วอาจจะไปติดคาที่หน้ารถหรือเปล่า

แล้วพอขับมาถึงบ้านเนี่ยผมได้ยินเสียงเหมือนเป็นหมาร้องอะ

เบียนรถก่อนไม่ได้ห้าม
ห้ามเหรอคือถ้าเกิดว่ามีทะเบียนรถถึงจบได้ใช่ไหม

ทะเบียนรถคันนี้ค่ะแปดกไก่พพึ่งใช่ไหม

ถามทัศนัยอีกเก้าหนึ่งศูนย์มีอยู่ในลอตเตอรี่สักใบไหม